คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะยังอยู่ที่วิกหมอชิดค่ะ
คนนี้ก็มีดราม่ามาเช่นเดียวกันคุณมิคทองระยะ

คุณมิ๊กเนี่ยปกติก็ไม่ได้โพสต์อะไรดราม่านะคะ

โพสต์ที่ทำให้แฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตตกออกตกใจกันค่ะ
เบื่อจังผมก็อยู่ของผมเฉยนะ
ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกนะครับ

มันไปโยงเกี่ยวพันกับเกี่ยวกับแฟนเก่าไหมคะ?
คุณโบเมลดาเนี่ยนะคะเขาก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้
กำลังสวีทอยู่กับคุณอเล็กธีรเดชเนี่ยแหละ

เพราะว่ามีคนเข้าไปเห็นนะคะว่าชาวเน็ตชอบเอาคอมเมนต์เปรียบเทียบ
เจ้าตัวกับรักครั้งใหม่ของสาวโบแบบต่างมากมายเยอะจริงค่ะ
ก็เลยทำให้เราไม่รู้นะคะว่าเป็นสาเหตุที่ให้หนุ่มมิกออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าว
ค่ะแต่ไงก็ตามแต่นะคะเพื่อนฟ้องในวงการพี่เนี่ย
อย่างคุณยุ้ยจีรนันนะคะก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่า
คุณหนิงปณิตาเนี่ยเขาเป็นผู้จัดที่คุณมิคถ่ายละครอยู่ตอนนี้

จากนี้นะคะแฟนคลับก็เข้ามาบอกเยอะมากจริง

และอีกหนึ่งพันข้อความก็ให้กำลังใจคุณมิกทั้งนั้นเลยค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้นะคะก็มักจะเห็นหนุ่มมิกเนี่ยโพสต์แคปชั่นประมาณว่าตัดเพาะอย่างเช่น
กฎของกระจกคือการสะท้อนกลับมากฎของนาฬิกาคือการไม่ย้อนกลับไป
บางครั้งก็มีแคปชั่นกวนนะคะหล่อได้ครึ่งของพี่คงเก๊กตายแบบนี้
คือคนก็เอาพูดคุณผู้ชมมันจับโยงอะนะจับโยงกันไปจับโยงกันมา
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะบันเทิงไทยรัฐก็ให้กำลังใจคุณมิกละกัน
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องน้องโบหรือเปล่า
หรือว่าเขาเหนื่อยยากในการทำงานกำลังใจสำคัญนะคะ
แล้วก็เรื่องดราม่าทั้งหมดจะผ่านพ้นไปสู้นะหนุ่มมิกนะคะ
ต้องบอกว่าวิกหมอชิดตอนนี้ฮอตจริง
แต่กระแสร้อนแรงทั้งนั้นเลย